มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะหลังจากที่ตู้ปันสุกเนี่ย
เขาเรียกว่าโอ้โหถูกวางไปทั่วเลยนะ
แต่ทีนี้ครับมันมีเรื่องนี้ครับเพราะว่ามีคนเนี่ย
เอาทุเรียนหมอนทองบรรจุกล่องละหนึ่งภูรวมร้อยกล่อง

โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลอยากรู้ว่ากี่นาทีเนี่ยถึงหมด
คุณดูสิแล้วทุเรียนเยอะขนาดนี้นะแต่แป๊บเดียวเนี่ย
นาทีเนี่ยหมดแล้ว นะฮะ
คือจริงแล้วนะครับเรื่องนี้นางสายสมรเบนจมา
เธอก็มีแนวคิดหลายคนก็คงอยากกินทุเรียนนะ
ใช่ และทุเรียนก็ราคาสูงอยู่
หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงทุเรียนก็เลยแกะทุเรียนหมอนทองกว่ายี่สิบลูก
บรรจุกล่องละหนึ่งภูรวมหนึ่งร้อยกล่องใส่ไว้ในตู้ปันสุก
ในช่วงบ่ายสองของเมื่อวานนี้ไม่ถึงยี่สิบนาทีมีชาวบ่อไร่
กว่าห้าสิบคนมานำทุเรียนไปคนละหนึ่งถึงสามกล่อง
หมดในเวลาแป๊บเดียวเองนะฮะ
โดยตู้ปันสุกนะครับที่ นางสายสมรใส่ทุเรียนเข้าไปในครั้งนี้นะฮะ
ก็ตั้งอยู่ที่ตรงสพบไร่ซึ่งเรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอก
ชิตพลยืนยาวผู้กำกับการสพบไร่ ก็เป็นผู้ที่คิดตั้งตู้ปันสุขนี้ขึ้นมา
และปรากฏว่ามีชาวบ่อไร่นำสิ่งของนำอาหารเครื่องดื่มมาใส่จำนวนมาก
แล้วก็มีคนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับก็เดินทางมารับสิ่งของเหล่านี้จำนวนมากเช่นเดียวกัน
แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่มีคนใจดีเอาทุเรียนมาใส่ตู้ปันสุกตรงนี้นะครับ
โดยคนใจดีคนนี้ก็คือคุณสายสมรบอกว่าการที่เอาทุเรียนมาใส่ตู้แบ่งปันให้คนอื่น
เนื่องจากเห็นว่ามีการบริจาคช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ก็เลย เนี่ยนำทุเรียนที่ปลูกไว้ในสวนเอง
แล้วก็มันสุกพร้อมกันเลยหลายต้นเลย เลยปลอกเองเอามาใส่กล่องกล่องละหนึ่งภู
จำนวนหนึ่งร้อยกล่องนะฮะก็นำมาใส่ที่ตู้ที่ตำรวจเขาตั้งตู้ไว้นะครับ
โอ้โหปรากฏว่าผลตอบรับดีมากเลยนะฮะคนก็มาเอาเยอะมากเลยนะฮะ
ส่วนคนบางคนมาเอาไม่ทันบอกโอ้ยเสียดายจังอยากกินอีกนะฮะเมื่อไหร่จะมีอีกนะฮะ
นี่เห็นทุเรียนมาใส่เยอะแบบนี้ต้องเอามังคุดมาใส่ด้วยไหมแก้
กัน ของร้อนแล้วก็ของเย็นทั้งราชาผลไม้ แล้วก็ราชินีผลไม้นะคะ